คุณผู้ชมค่ะวันนี้วันอะไรวันที่ห้าเดือนห้านอกจากจะมีโปรดีแล้วแน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ยังมีข่าวดีต้อนรับวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีนะคะ
กับคู่รักมาราทอนพี่โย่งอาร์มแชร์ค่ะและพี่ก้อยซัตเดย์เซโก
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงสักทีนึงเพราะว่าทั้งคู่เตรียมเป็นว่าที่คุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแล้ว

โย่งเนี่ยเขาแชร์โมเมนต์แห่งความดีใจนี้ไว้ในไอจีสดร้อนเมื่อช่วงสายของวันนี้
บอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันครบรอบแต่งงานปีที่เก้าและหลังจากที่เราพยายามและรอคอยกันมาถึงเก้าปี
ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะลูกพ่อเป็นของขวัญวันครบรอบแต่งงานปีนี้ที่ทำให้เราสองคนมีความสุขที่สุดในโลกเลยครับ
ต้องบอกว่าเป็นการรอคอยที่ยาวนานจริงพี่แจ๊คเกือบสิบปีอะนะแล้วตอนนี้ก็เป็นคุณพ่อคุณแม่สมใจแล้ว
ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามปีก่อนทั้งคู่เนี่ยเคยบินไปไหนรู้ไหมไปฮ่องกงเพื่อไปขอลูกมาแล้ว
แล้วปีที่แล้วนี่เห็นใครคะส้มหยุดใช่ไหม ใช่ทั้งคู่เนี่ยเขาไปช่วยส้มหยุดที่ตอม่อ เจ้าแมวเจ้าแมว
แล้วตอนนี้ก็เลี้ยงเหมือนเป็นลูกมานะคะก็ไม่รู้ว่าเป็นการถือเคล็ดหรือเปล่า
แต่คนโบราณเนี่ยเขาบอกว่า เวลาเอาสัตว์มาเลี้ยง ลูกเนี่ยจะอิจฉาแล้วก็อยากจะมาเกิด
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชมอันนี้เคยได้ยินมา
เมื่อสองวันที่แล้วเพิ่งครบรอบหนึ่งปีที่ไปเก็บส้มหยุดน้องแมวที่ต่อหม้อมา

ครบหนึ่งปีปุ๊บถัดมาเอ้าท้อง

นี่คือข่าวดีมากเลยนะคะถือว่ายินดีด้วยละกันนะคะ